คำอภิปรายของท่านสมาชิกหลายท่านนะครับ ก็ยังสงสัยอยู่ในเรื่องของ
นะครับ รัฐบาลให้ความสำคัญกับการดูแลประชาชนด้านสังคมน้อย
ทั้งที่ประชาชนได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดเป็นอย่างมากในเวลานี้นะครับ
กลับเรียนว่า ในสภาวะที่รายได้ของประเทศยังมีจำกัด
ประกอบกับรัฐบาลได้ออกมาตรการทางด้านภาษี
เพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้ประกอบการหลายมาตรการ
ทำให้การตั้งงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของหน่วยงานต่างๆ มีการปรับลดรายจ่ายประจำ
ซึ่งเป็นการปรับลดตามการดำเนินงานให้สอดคล้องกับวิถีการปฏิบัติการใหม่
ได้แก่ ค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมสัมมนาค่าใช้จ่ายในการประชุม
โดยสามารถดำเนินการผ่านกระบวนการออนไลน์
ค่าอาหารทำการนอกเวลาค่าสาธารณูปโภค
ลดค่าใช้จ่ายจากการประการนอกสถานที่
ที่พักและภาษณะเสนอตั้งค่าใช้จ่ายตามความจำเป็น และหากหน่วยงานใดมีเงินนอกงบประมาณหรือเงินคงเหลือหรือเงินเก็บสะสมไว้มาก
ก็จะถูกปรับลดงบประมาณเพื่อให้หน่วยงานนำเงินเหล่านั้นมาใช้ก่อนนะครับ งบประมาณกระทรวงกลาโหมในปี สองพันห้าร้อยหก
สิบห้า ประมาณ สองแสนสามพัน ล้านบาท ถูกปรับลดไปอย่างต่อเนื่องนะครับ
ทุกท่านทราบดีตั้งแต่ปีหกสาม หกสี่นะครับ หกสามประมาณ สองแสนสามหมื่นสอง
พันล้านบาทนะครับปีหกสี่ลดไปสองแสน
หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับ ก็เหตุผลและความจำเป็นก็ผู้
ไปแล้วนะครับ งบประมาณด้านสาธารณสุขปีงบประมาณ
คงไม่ได้นะครับต้องดูตัวเลขของหน่วยงานอื่นอีกด้วย
เช่นกองทุนหลักประกันสุขภาพกองทุนการแพทย์ฉุกเฉิน กองทุนภูมิปัญญาแพทย์แผนไทย
รวมทั้งสิ้น สองแสนเก้าหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท
ซึ่งสูงกว่างบประมาณกระทรวงกลาโหมทั้ง เก้าพัน เก้าหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทนะครับ
เมื่อดูในภาพรวมงบประมาณปี หกห้า ลดลงจากปี หกสี่ ร้อยละ ห้าจุดหกหก
แต่งบประมาณด้านสาธารณสุขลดลงเพียงร้อยละ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด เท่านั้น ค่าใช้จ่ายที่ถูกปรับลดเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่กระทบต่อการให้บริการประชาชน
มีการประชุมผ่านออนไลน์แทนค่าสาธารณูปโภคค่าใช้จ่ายประชาสัมพันธ์
โดยการปรับวิธีการประชาสัมพันธ์ใหม่นะครับ
งบประมาณปีหกห้าประกอบด้วยงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับการสร้างโอกาส
และความเสมอภาคทางสังคม เจ็ดแสนสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท
นะครับของงบประมาณปีหกห้า
ในเรื่องการพัฒนาเสริมสร้างทรัพยากรมนุษย์ ห้าแสนสี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท

ในงบประมาณดังกล่าวนั้นรัฐบาลยังคงเน้นเรื่องสวัสดิการกับประชาชน
ตั้งแต่เล็กจนเป็นผู้ใหญ่ดังนี้นะครับ
รัฐบาลตั้งงบประมาณอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดสูงขึ้นทุกปี
ปรับทั้งอัตราการให้เงินอุดหนุนเพิ่มเติมและการขยายอายุเด็กที่จะได้รับเงิน อุดหนุนไปดังกล่าวไปถึงหกปี
ทำให้งบประมาณเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วงเงิน หกร้อยสิบสี่ ล้านบาท เป็น หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท
ปีหกสี่เพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท
และในปี สองพันหกสิบห้า ปัจจุบันมีเด็ก สองจุดหกห้า ล้านคนได้ประโยชน์จากโครงการดังกล่าวนะครับ
เมื่อมีงานเพิ่มก็จัดเพิ่มให้ตรงนี้นะครับอย่างที่ท่านสมาชิกได้ร้องขอเมื่อสักครู่นี้แล้ว
โครงการเรียนฟรี สิบห้า ปีให้กับนักเรียนประมาณ สิบเอ็ด ล้านคนวงเงิน แปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
รัฐบาลไม่เคยลดความสำคัญกับงบประมาณด้านการศึกษาเลยนะครับ
การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นั้นเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับประเทศไทยในเวลานี้และต่อๆไปนะครับ
แต่งบประมาณลดลงจากงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ เนื่องจากจำนวนนักเรียนลดลง หกหมื่น คน
ซึ่งเป็นไปตามโครงสร้างประชากรของประเทศที่มีอัตราการเกิดลดลง
และกองทุนเสมอภาคทางการศึกษาจัดสรรเงินประมาณ ห้าพันหกร้อย ล้านบาท
แก่นักเรียนที่ยากจนเป็นพิเศษ
โดยช่วยค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเช่นค่าเดินทางค่าครองชีพระหว่างเรียนเป็นต้น
เพื่อเด็กที่ยากจนเป็นพิเศษไม่ต้องหลุดจากระบบการศึกษาได้มากกว่าหนึ่งล้านคนนะครับ
โครงการสนุนอาหารเสริมนมในโรงเรียนจัดสรรเงินงบประมาณปีหกห้าประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท
สำหรับนักเรียน หกจุดแปดเจ็ด ล้านคน
และสนับสนุนอาหารกลางวันให้นักเรียน ห้าจุดแปดแปด ล้านคน
เป็นงบประมาณรวมทั้งสิ้นกว่า สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับ
โครงการหลักประกันสุขภาพทั่วหน้ามีการตั้งงบประมาณเพิ่มขึ้นทุกปี
จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วงเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท เป็น หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันห้าร้อยแปด ล้านบาท
ในปี หกสี่ เพิ่มเป็น หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการเพิ่มสิทธิประโยชน์ค่ารักษาพยาบาลให้แก่ประชาชนเพิ่มขึ้นในปี หกห้า จำนวน สิบสาม รายการนะครับ
เพิ่มเติมคงติดตามได้นะครับว่ามีโรคอะไรบ้างเพิ่มเติมอะไรยังไงนะครับ
การจ่ายเงินสมทบกองทุนประกันสังคมให้แก่ผู้ใช้แรงงานจำนวน สิบหกจุดห้าสอง ล้านคนในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งงบประมาณไว้ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับ
การจ่ายค่าตอบแทนให้อสมท่านในกทมจังหวัดต่างๆทั่วประเทศจำนวน หนึ่งล้าน ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบห้าจุดห้า ล้านบาท
เพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งไว้จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทนะครับ
ในช่วงระยะนี้ก็ยังคงต้องหวังพึ่งพาอสมนะครับ
ซึ่งผมก็พินางบมารสนับสนุนไปแล้วในช่วงสามเดือนต่อไปนะครับ
ก็เป็นไปตามระยะเวลาที่ยังมีความจำเป็นอยู่นะครับ
ค่าตอบแทนกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลและสารวัตรกำนันจำนวน สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบห้า อัตรา
เป็นเงิน สองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท
งบประมาณเบี้ยผู้พิการ สองจุดศูนย์สาม ล้านคน
ในปีงบประมาณสองพันหกสิบห้า เป็นเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
จากปีงบประมาณสองพันห้าสิบแปด ที่ตั้งไว้ หนึ่งหมื่นสิบห้า ล้านบาท
เพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณสองพันหกสิบสี่ ที่ตั้งไว้ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามสิบสอง ล้านบาท
งบประมาณบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้กับประชาชนโดยตรง
ในการลดค่าใช้จ่ายประชาชนที่มีได้น้อยนะครับจำนวน สิบสี่จุดหก ล้านคน
งบประมาณสามหมื่นล้านบาทที่ปรับลดจากปีหกสี่
เนื่องจากกองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจสังคมยังคงมีเงินเหลืออยู่เดิม สองหมื่นสี่ร้อย ล้านบาทนะครับ
การช่วยเหลือผู้สูงอายุผู้พิการผู้ด้อยโอกาสในสังคมเช่นการพัฒนาทักษะอาชีพ
และเพิ่มศักยภาพการจัดการศพผู้สูงอายุ
โทษครับ การช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยในเมืองและชนบท
ที่มีความมั่นคงให้มีความมั่นคงในที่อยู่อาศัย
ค่าใช้จ่ายในการช่วยเหลือกลุ่มดังกล่าวในปีงบประมาณสองพันหกสิบห้า
มีวงเงินงบประมาณเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาท
เมื่อเทียบกับวงเงินที่ตั้งในปีหกสี่
เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประมาณ สิบเอ็ด ล้านคน
งบประมาณปีสองพันหกสิบห้าเป็นเงิน แปดหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท
เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากปีห้าแปดที่ตั้งไว้ หกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ
สอง ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปี หกสี่ ที่ตั้งไว้ แปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด ล้านบาท

หกสิบสามถึงหกสิบสี่ รัฐบาลได้มีการจัดสรรทั้งวงเงินงบประมาณ
และเงินกู้สำหรับแผนงานหรือโครงการที่มีวัตถุประสงค์ทางการแพทย์และสาธารณสุขไปแล้วทั้งสิ้น
จำนวน แปดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบสอง ล้านบาท
เพื่อจัดสรรให้ค่าใช้จ่ายดังต่อไปนี้นะครับ
ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยให้กับบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานภาคสนามและอสม สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านบาท
การจัดซื้อจัดหาคุรุภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ หนึ่งหมื่น หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท
ค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยโควิด สองหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่ ล้านบาท
ค่าใช้จ่ายด้านวัคซีนทั้งการวิจัยพัฒนาในประเทศ
และทำความร่วมมือวิจัยร่วมกับต่างประเทศจัดซื้อจัดหา
นำมาใช้ในประเทศรวมไปถึงค่ารักษากรณีอาการไม่พึงประสงค์ผลข้างเคียงจากวัคซีนด้วย
จำนวน สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท
การเฝ้าระวังควบคุมติดตามการระบาดป้องกันและค้นหาเชิงรุก หกพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ล้านบาทนะครับ
การจัดตั้งสถานกักตัวของรัฐ State Quarantine สถานที่กักกันโดยองค์กรต่างๆ
จำนวน หกพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท
การเตรียมความพร้อมด้านสาธารณสุขสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉิน ห้าร้อยสิบเก้า ล้านบาท
นอกจากนี้ยังมีเงินกู้ตามพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคม
เพิ่มเติมในปี สองพันหกสิบสี่ ซึ่งมีผลบังคับใช้ตามประกาศราชกิจจานุเบกษา
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สามหมื่น ล้านบาทนะครับ
เห็นได้ว่ารัฐบาลมีเล็งเห็นถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการแก้ไขปัญหาโควิด
จึงได้ทำจัดจัดทำพรกรเงินกู้ฉบับนี้ขึ้นมาอีกฉบับ
ซึ่งเป็นการวางแผนล่วงหน้าเพื่อรองรับความไม่แน่นอนของการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ที่อาจจะเกิดขึ้นต่อไปจากนี้นะครับก็จะกู้เท่าที่จำเป็น
เพื่อใช้ในการดูแลด้านสาธารณสุขไม่ใช่ว่าต้องกู้ทีเดียวทั้งก้อน
เพื่อการเยียวยาเพื่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ
การใช้เงินเพื่อแก้ปัญหาโควิดจากพรกรเงินกู้จะทำได้เร็วกว่า
และทันจะทันสถานการณ์มากกว่ารอใช้จากพรบงบประมาณปี หกห้า
ที่กว่าจะประกาศใช้ก็ประมาณเดือนตุลาคม
ทั้งนี้การจะทำงบประมาณประจำปีงบประมาณ
คำนึงถึงข้อจำกัดต่างที่เกิดขึ้นภายหลังจากการเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาด
โดยสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติที่มุ่งเห็นความสำคัญกับประเด็นการพัฒนาตามแผนแม่บทเฉพาะกิจ
ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติอันเป็นผลมาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ที่มีเฉพาะออกมาเป็นลำดับแรก
ประกอบไปด้วยการเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากภายในประเทศเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยแปด ล้านบาท
การยกระดับขีดความสามารถของประเทศเพื่อรองรับการเติบโตอย่างยั่งยืนในระยะยาวเป็นเงิน หกพันสามร้อยแปดสิบหก ล้านบาท
การพัฒนาศักยภาพและคุณภาพชีวิตของคนให้เป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนพัฒนาประเทศเป็นเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบหก ล้านบาท
การปรับปรุงและพัฒนาปัจจัยพื้นฐานเพื่อส่งเสริมการฟื้นฟูพัฒนาประเทศ
จะต้องเร่งดำเนินการให้สามารถรับมือและเตรียมความพร้อม ในการเยียวยาช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
และการฟื้นฟูกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติ เป็นจำนวนวงเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท
ปกรณ์ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่ต่างคนต่างก็มีเหตุผลไปคนละอย่างสองอย่างสำหรับผมเองนั้น ผมไม่ต้องการให้ มีการทุจริตในการจัด
ซื้อจัดจ้างอะไรทั้งสิ้น แต่สิ่งสำคัญที่สุดทุกคนต้องประเมินดูว่า
ภัยคุกคามวันนี้มันเกิดที่ไหนบ้าง รอบบ้านมีไหม
ประเทศข้างเคียงกำลังมีไหม มันจะมีการสู้รบเกิดขึ้นหรือเปล่า
มันจะมีกระสุนมาตกอีกหรือไม่ มันจะมีการความจำเป็นในเรื่องของ
การรับผู้ได้รับผลกระทบจากการสู้รบภายในประเทศ
หรือไม่นะครับนั่นคือภาระของเรา
เพราะฉะนั้นยานพาหนะทุกอย่างสามารถใช้ในการดูแลในเรื่องนี้ได้ทั้งสิ้น
ไม่ว่าจะฮอไม่ว่าจะรถไม่ว่าจะยานเกราะอะไรต่างเหล่านี้
ก็เตรียมไว้ไม่ใช่เฉพาะทหารอย่างเดียวนะครับ
เราต้องแลประชาชนให้ได้ด้วยให้ปลอดภัยไปด้วยนะครับ
ก็เป็นการจัดซื้อจัดหาในจำนวนเพียงหนึ่งในสามของความต้องการทั้งหมด
หนึ่งในสามนี่เราต้องมีความพร้อมนะครับ ไม่ใช่ ยี่สิบห้า ปี
สามสิบปีไอ้ที่เหลือไปอยู่ในสองให้สามโน่น จัดระเบียบซื้ออย่างนี้
ทยอยไปตามขั้นตอนนะครับแล้วก็การเจรจากับแต่ละประเทศ
มันก็คนละหลักการในการว่าจะใช้วิธีการไหน
หรือไม่ เหตุผลและความจำเป็นถ้ามองดูให้ไกลไปอีกนิดหนึ่งมหาสมุทรอินเดียทะเลจีนใต้
นะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตเราต้องเตรียมความพร้อมไปหรือเปล่า

การจัดซื้อ เราไม่ได้ซื้อเฉพาะ ยุทธปกรณ์อย่างเดียว
เราให้เขา ฝึกอบรม นะครับ แล้วดูแลในเรื่องของ ซ่อมบำรุง
มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับ
ขณะนี้ในเรื่องเรือน้ำลำแรกเราก็ส่งคนไปดูเขามาสองสามปีแล้ว
อยู่ที่ประเทศจีนเลยตั้งแต่เขาวางกระดูกงูครั้งแรก
มันก็ทำยังไงศึกษาไว้นะครับแล้วเราจะไม่วิจัยพัฒนาต่อยอดเอง
ในภายภาคหน้าช่วงนี้ก็คงต้องพึ่งพาการซ่อมแซม

ผมไม่เคยว่าซื้อแล้วก็ไม่ทำอะไรไม่คิดอะไร
เดี๋ยวในส่วนนี้ของทางกระทรวงโลมก็จะเพิ่มเติมเองนะครับ
ในเรื่องของอุตสาหกรรมของประเทศของเรา

การที่เรามีไม่ใช่มีไม่ลบมีไว้เพื่อไม่ต้องลบ
ผมพูดหลายครั้งแล้วนะครับ

เพราะมันจะมีผลในเรื่องของด้านเศรษฐกิจ

ผมไม่ได้หวังเพื่อประโยชน์ส่วนตัว
ผมเป็นในทหารเก่าไม่ใช่เลยนะครับ

ทำให้ประเทศชาติและประชาชนปลอดภัย มีความสุข

ในเรื่องของรวมค่าใช้จ่ายในปีประมาณ หกสามถึงหกสี่ จำนวนทั้งสิ้น

งบกลาง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก ล้านบาท
เงินกู้ เก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทนะครับ

ในเรื่องของสาธารณสุขในเรื่องโควิด
ไม่ใช่ดูในเฉพาะงบประมาณในส่วนของแต่ละกระทรวง
งบกลางที่ว่าผมใช้อิสระส่วนตัวผมใช้ไม่ได้หรอกครับ
ต้องขออนุมัติต้องมีการตรวจสอบ
ทั้งภายในองค์กรของรัฐบาลเองสตง ปปช ปปท.
ผมไม่เคยถูกละเว้น มีเรื่องอะไรติดค้างสอบถามมาชี้แจงไป
ถ้าไม่มีปัญหามันก็จบถ้ามีปัญหาก็ไปอยู่ในศาล
ผมรับกฎิกาทั้งสิ้นไม่ว่าจะสมัยก่อนหรือสมัยนี้ก็ตาม
มีมาตลอดนะครับการฟ้องต่าง
การวิจัยพัฒนาในประเทศเราไม่ทอดทิ้งเลยนะครับ
ศูนย์วิจัยโปรเมดเพิ่มโครงสร้างพื้นฐานด้านสัตว์ทดลองอีก สามสิบห้า ล้านบาท
รวมงบกลางปีงบประมาณหกสาม สี่ร้อยล้านบาทนะครับ

สองพันหกสิบสามถึงหกสิบสี่ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์พัฒนาศักยภาพการผลิตและควบคุมคุณภาพวัคซีนและยาชีววัตถุ สี่สิบเก้า ล้านบาท ปี หกสาม
หกสี่ มจทพระจอมเกล้าธนบุรีโรงงานต้นแบบผลิตยาชีววัตถุแห่งชาติ
และพัฒนาห้องบริการเฉพาะทาง ห้าร้อยหกสิบสอง ล้านบาท ปี หกสี่
องค์การเภสัชขยายศักยภาพการผลิตวัคซีนและแบ่งบรรจุวัคซีน สองร้อยสามสิบเก้า ล้านบาทปี หกสี่
ใบยาไฟโตฟาร์ม วิจัยทดสอบวัคซีน โดยใช้พืชเป็นแหล่งผลิตในมนุษย์ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทปี หกสี่
สวทชพัฒนาวัคซีนต้นแบบ สองร้อย ล้านบาท ปี หกสี่
รวมใช้เงินกู้ทั้งหมดกับเงินงบกลาง สี่ร้อย กับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ล้านบาท รวมทั้งสิ้น สองพัน
สองร้อยหกสิบ ล้านบาท นี่คือแค่การวิจัยพัฒนาภายในประเทศนะครับ ไม่ใช่รอแต่ซื้อเขาอย่างเดียว
ในส่วนของการทำความร่วมมือวิจัยต่างประเทศนะครับ สยามไบโอไซน์ งบกลางปีงบประมาณ หกสาม หกร้อย ล้านบาท
เพื่อจะถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับแล้วนี้ก็นำมาผลิตในประเทศ
แต่การควบคุมการผลิตนั้นเป็นเรื่องของ ลิขสิทธิ์ของประเทศ

เดี๋ยวก็ต้องดำเนินการต่อไปนะครับในระยะต่อไปให้ได้นะครับ
วัคซีนชิโนแวค แปดจุดหนึ่ง ล้านโดส
งบกลางปีงบประมาณ หกสี่ ห้าพันห้าสิบเก้า ล้านบาท
อีก สามสิบห้า ล้านโดสเงินกู้ปี หกสี่ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท นะครับ
จำเป็นก็ก็มีงบประมาณให้ต่อไป

ค่าบริการฉีดวัคซีนเงินกู้ปี หกสี่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาท
กู้ปีหกสี่ สามสิบล้านบาทนะครับ รัฐบาลให้ความสำคัญอยู่
แล้วนะครับ ต่อไปเป็นปัญหาเรื่องหนี้สาธารณะ การระบาดของ
โควิดสิบเก้าส่งผลกระทบ กับประเทศไทยและทุกประเทศ
ที่ผมพูดเมื่อสักครู่นะต้องการเห็นว่าทุกประเทศก็มี
ปัญหาเช่นเดียวกันนะครับผมก็ได้มุ่งหวังให้คนไทยเนี่ย
ต้องเสียชีวิตแม้แต่คนเดียว ผมรักประชาชนฮะ ผมรัก
รถไปทุกวันเนี่ยผมมองนอกกระจกทุกวัน ว่าผมจะทำไง
ให้คนอยู่อยู่ข้างที่ผมเห็นเนี่ยเขามีชีวิตความเป็นอยู่
ที่ดีขึ้น โดยที่ผมไม่ได้หวังผลประโยชน์จากเขาเลย
เพราะฉะนั้นผมก็จะบริหารแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยผมก็ให้
เกิดความทั่วถึงในทุกภาคทุกกลุ่มจังหวัดทุกจังหวัด นะครับ
ที่มีความจำเป็น ปัจจุบันหนี้สาธารณะของไทยอยู่ที่
ในเรื่องของปีหกห้าก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ กระทรวงการคลังประมาณไว้ว่า
อยู่ในกรอบกฎหมายวินัยการเงินการคลังอันนั้นเป็นตัวเลขประมาณการก็ว่าไปนะครับ
แต่เรากำลังมุ่งหวังว่าในปีหกห้ามันก็น่าจะมีอะไรที่ดีขึ้น
วันนี้สหภาพการส่งออก ตลาดโลก ตลาด ประเทศเพื่อนบ้าน
การส่งออกสูงขึ้น ด้านอุตสาหกรรมสูงขึ้น

ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศอื่นในภูมิภาค
เรายังถือว่าเราอยู่ในระดับต่ำนะครับ
ตัวเลขที่เราประมาณการไว้นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับญี่ปุ่น
ที่ร้อยละ สองร้อยห้าสิบหก

มาเลเซียร้อยละเจ็ดสิบสี่จุดห้า
ลาวที่ร้อยละ เจ็ดสิบจุดเก้าสี่ และจีนที่ร้อยละ หกสิบหกจุดแปด
ในด้านความเข้มแข็งทางการเงินคลังของประเทศ
ก็สะท้อนให้จากบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือระดับสากลนะครับ
ไม่ใช่ความรู้สึกของผมอยากจะคุยอยากจะโอ้อวดไม่ใช่
เราต้องฟังนะครับผลการประเมินในทุกเรื่อง

เราก็แก้ไขไปได้หลายอย่างแล้วนะครับหลายเรื่องด้วยกัน
เพราะฉะนั้นอาจจะกล่าวได้ว่าไทยเป็นเพียงไม่กี่ประเทศในโลก
ที่รับการประเมินอันดับความน่าเชื่อถือทางการเงินการคลังเท่าเดิม
เมื่อเทียบกับก่อนวิกฤตเศรษฐกิจจากโควิด
และคงมุมความน่าเชื่อถือประเทศไทยอยู่ระดับมีเสถียรภาพ
ทั้งหมดนี้เนื่องจากเห็นประเทศไทยมีภาคการเงินการคลังที่แข็งแกร่ง
มีการปรับกฎเกณฑ์กฎิกาต่างมากมายที่ไม่เคยปรับมาก่อน
ในยุคปัจจุบันรัฐบาลที่ผ่านมานะครับ
ปัจจุบันนี้ช่วยกันทำมาตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้
หกสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมาจน
ปีหกสี่ รัฐบาลชำระหนี้เงินกู้ไปแล้ว สองจุดห้า
จะเป็นการกู้เงินตามพรกรเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาท

เกี่ยวการจัดหาวัคซีนการคัดกรอง

การเฝ้าระวังควบคุมป้องกันและค้นหาตรวจคัดกรองโรค
การจัดหาคุรุพันธ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้อง
รวมทั้งค่าตอบแทนเสี่ยงภัยให้กับบุคลากรทางการแพทย์อสม.
นอกจากนี้เงินกู้ดังกล่าว
ได้ถูกนำไปใช้ในการดูแลพี่น้องประชาชน
ไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่งโครงการเราชนะ

ครอบคลุมประชาชนทุกกลุ่มมากกว่า ห้าสิบ ล้านคน
ชี้แจงเพิ่มเติมนะครับที่เข้าถึงเข้าไม่ถึง
มีการปรับอะไรยังไง สำหรับเงินกู้อื่นนั้นตั้งแต่ปีสองพันห้า
จนปัจจุบัน รัฐบาลได้มีการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน
พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไปกว่า สองจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท
จำนวนหนึ่งร้อยหกสิบสองโครงการ ซึ่งกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการกู้
เพื่อใช้ในการลงทุนวงเงินงบประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท
เพื่อสร้างการเจริญโตของประเทศ ส่งเสริมการจ้างงาน
ยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชน ท่านอาจจะมองไม่เห็นหรือ
ว่าบ้านเมืองมีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยเพียงใด
ไม่ว่าจะเป็นรถไฟสายต่างถนนหลายเส้น
เพื่อเพื่อเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เข้าถึง
บ้านผู้มีรายได้น้อย ทั้งเช่าทั้งเช่าซื้อทั้งซื้อ

ระบบประปาไฟฟ้าพลังงาน
ที่จะต้องกระจายความเจริญไปยังภูมิภาคต่างๆเช่น
ดังต่อไปนี้นะครับคุณอาดูในภาพถ่ายประกอบ
ถ้าบอกว่าไม่ไม่มีอะไรขึ้นเลยในเจ็ดปีที่ผมก็น้อยใจเหมือนกันนะ
ด้านคมนาคมโครงการรถไฟฟ้าสีต่างๆในกทมและปริมณฑล
ไม่ว่าจะเป็น รถไฟสายสีม่วงบางใหญ่บางซื่อ
สีน้ำเงินหัวลำโพงบางซื่อ
ไฟฟ้าสายสีเขียวอ่อนช่วงแบริ่งสมุทรประการ
รถไฟสายสีแดงช่วงบางซื่อรังสิตและช่วงบางซื่อตลิ่งชัน
โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ทั่วประเทศ
การปรับปรุงทางรถไฟทั่วประเทศ

รถเมย์ เอ็น จี วี เหล่านี้

อยู่เป็นระยะระยะนะครับ

การ ในการ
ขยาย ทั้งขยายและ
ซ่อมแซมเส้นทางเก่าที่

การสร้างถนนสายใหม่ ที่

ความเจริญตรงนั้นแหละครับ

นะครับ วันนี้ต้องเชื่อมตะวันตก

ในเรื่องของการ
ประปาผิดจุดในเรื่องของไฟฟ้า

ฟ้าใช้ โครงการก่อสร้างระบบ

เรื่องประปา
โครงการบริหารจัดการทรัพย

โภคและน้ำเพื่อการเกษตร

ภูมิภาคมาอย่างต่อเนื่อง เราทำได้

นะครับ เพราะฉะนั้นยังไงก็ไม่เพียง
พอ รัฐบาลก็ต้องหาวิธี
การ อย่างเช่นสมาชิก

การเติมน้ำในเขื่อนมีโครงการ
อยู่แล้ว จะต้องศึกษาจะต้อง
ผ่านความอะไรล่ะ
ความประชาพิจารณ์ ประชาชน

หมดอะนะก็ผมก็ไม่
โทษประชาชนเนี่ย แต่ก็มี

ปลาละเลย จะทำรถไฟ

จาให้ออกจากพื้นที่ นะ

ก็ปล่อยกันมานาน ผม

นั่นแหละ มันช้าก็ต้องช้า
เพราะนั่นคือประชาชน

ต้องเลื่อนไปเรื่อย นะ

เรื่อย ผมโทษเขาไม่ได้
แก้กัน ในเรื่องของการ
เติมน้ำในเขื่อน ในเรื่องของ

เติมน้ำบนดินน้ำใต้ดิน

การทำประตูน้ำเพิ่มเติม

การปรับปรุงทางพื้นฐานสนามบิน

เมื่อไหร่ ศึกษาจบเมื่อไหร่ผม
ก็จะทำให้ นี่คืออนา

ลูกหลานของท่าน

ถ้าจะบอกยุทธศาสตร์ชาติ
มันล้าสมัย ท่านเคย

หกข้อหกยุทธศาสตร์มี

อะไร จะต้องทำยัง

นี้หรือเปล่าเพื่อให้เกิดความ

ไม่พร้อม ไม่ดี ยกเลิก ทำใหม่ให้

นะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ในขั้นตอน
ก็บริหาร เราจะเห็น

กู้มาล้วนแต่ ก็มีผลดี

ว่าไม่ดีก็แล้วแต่ก็

อย่างแท็บเล็ตเมื่อกี้

ครับ เรื่องโรงเรียนเปิดเทอม

เร่งด่วนเป็นพิเศษ
อย่างน้อยครูต้องปลอดภัย

เราคุมตรงไหนได้เราก็

การยอมรับ ไม่ใช่รัฐบาลไม่คิด

เราเองงบ

นะครับ ทุกกระทรวง

มากน้อย ผมก็ให้ทุกจังหวัด
จะบอกว่าอะไร

เรา แล้วถ้าหากว่าจังหวัดใด

ก็อนุมัติงบกลางให้อีกในสถาน

ความจำเป็น วันนี้เรื่องการแก้ปัญ
ภัยแรงอุทธกภัย ลดจาก

กลาง ลงไปหลายหมื่นล้านบาท

น้ำท่วมก็ตาม

ผมอยู่ในเหตุการณ์
ผมรู้ดี เรื่องของครู

รัฐมนตรี ศึกษาชี้แจ

การศึกษาเข้ามา เราจะไม่

ไม่ยอมปรับไม่ได้มันก็ทำอะไรไม่

ได้ทำไม่ได้ถ้าร่วมมือมันทำได้

หลายโรงเรียนที่พร้อม

ภาพ ประจำตำบล
อะไรก็แล้วแต่ ปัญหางบ

คือโรงเรียนมันเยอะเกินไป
คุณภาพน้อย โรงเรียนนักเรียน
น้อยครูน้อย แต่งบประมาณต้องแบ่ง

สะดวกมากขึ้น ทุกคนมี
การปรับปรุงทางพื้นฐานสนามบิน
อยู่แล้วปลดไม่ได้อยู่แล้ว มันจะมี
ครูเข้ามา
เติมโรงเรียนที่มันขาด

ที่สุด การทุจริต
จะต้องไม่มี ผมยืน
ยันถ้าตรวจสอบได้ นำสู่
กระบวนการพินาทั้งหมด หลาย
ท่านผมไม่อยากเอ่ยชื่อเคยมี

ผมรู้หมดนะฮะ

ไม่พูดอะ เรื่องประตูน้ำเนี่ย

การปรับปรุงทางพื้นฐานสนามบิน
ในประเทศ กักเก็บน้ำไม่ได้

ภาพรวมของประเทศถ้าเรา

โควิดอย่างเดียวมันอาจ
ใช่หรือไม่ใช่ก็ได้

และทำเพื่ออนาคตไปได้ด้วยจะดี
กว่าไหมครับ เพราะฉะนั้น

วันนี้ก็บอกรัฐ

รัฐบาลก็พูด
ให้ข่าวออกข่าว

การประกาศโดยสบค แล้วสบ

เพราะฉะนั้นการพูดที่นอกจาก

ถูกต้องทั้งสิ้น

นะครับ เรื่อง งบ

ใช่อะ เราก็พยายามจะลดอยู่ แต่

มากี่ปีแล้ว แล้วนี่

เขามีอาชีพมีรายได้จาก

กระทรวงกลาโหมก็พยายาม
ปรับตรงนี้อยู่จะลด
พลรถอะไรก็แล้วแต่นะ

ทำนะ แต่มันทำวัน
นี้ปลดออกหมดได้ไหม หลายท่านบอก
ว่า ฐานบกมีเท่าฐาน
การปรับปรุงทางพื้นฐานสนามบิน

ผมไม่เข้าใจอะ ฮะ

สองคนมั้ง

ยึดพื้นที่ ปะทะบน
น้ำบนดิน
น้าที่ของใครอะ พื้นที่ทาง

กี่พันกิโลเมตร เท่านั้น
การแล้วจะเอาใครมา การที่มี
ค่าย มีบ้านพัก เพราะอะไร

ใครได้บ้างอะ ปัญหาอะไรก็

มีประโยชน์ ก็แล้วแต่ท่านจะคิด
แล้วกัน นะอย่าลืมว่า
การปรับอะไรก็ตาม มันก็มีคนที่
รับผลกระทบ ในเรื่องของที่
ราชพัสดุในเรื่องของการทำกิจ

ต่างก็ว่าไป ที่

แต่รัฐบาลก่อนแล้ว ก็ยัง
คงซ่อมต่อ เขาจะได้ไม่ไกลโรงเรียน
แต่ปัญหาว่าเขาจะอยู่ไหม

ขาดได้ เราต้องคิดอย่างนี้
สิครับ วันนี้ถนนหนทาง

ลดท่าน ไปปิดท่าน ผม

จากในพื้นที่

ก็อยู่อย่างนี้

การอบรม ครูก็ต้อง เรียนรู้ไปด้วยตัวเอง
ด้วยกับโลกปัจจุบันทำ

ในเรื่องของเฟคนิวได้ไหม

เอามาเปรียบเทียบได้ไหมว่า

สอนตั้งแต่เด็ก

รักผม นั่นคือประเทศของ
ท่าน ใครไม่รักก็แล้วแต่

รักไว้คนเดียวด้วย โอเค
นะครับ เรื่องของ

บอกแล้ว นะไม่ว่าจะมี

ในเรื่องของกระบวน

วันนี้ ซึ่งฝ่ายนิติบัญญัติ

นะครับไม่ใช่ให้คนอื่นใคร
ก็เอาไปใช้ไม่ได้ ตามกฎหมาย

ปัจจุบัน รัฐบาล

วาระที่ว่า ไม่มีเอาไป

Bottom up ขึ้นมา ขอให้มี

ใช่ไปกำหนดที่ ขึ้นมาแล้วแล้วไป

มันทำได้ไหมล่ะ

หาอยู่เลย ถ้าตรงไหนทำได้ไม่

เพราะผมไม่เคยเกลียดท่าน ท่าน

เกียรติประชาชนไม่ได้

จากประชาชนนั่นนั่นก็คือถ้าฟัง

รัฐบาลก็ทำแล้วนะ บางที
ก็ไม่รู้ เข้าไม่ถึง ช่วยที่
ครับ ถ้ารักประเทศรักชาวบ้าน
ประชาชนจริงช่วยผมแบบนี้

ก้ให้ วันนี้เรื่องโรงเรียนทั้งหมดที่

นายกเนี่ย ผมแก้ไปแล้วเก้าสิบ

ใครแก้มาก่อน โดยช่วงมัน
บกลางไปแก้ให้ถนนนะ
การปรับปรุงทางพื้นฐานสนามบิน

ขอผม ผมดูทุกอัน

พานถนน เราก็ต้องจัดระดับ

ที่ได้มา ปรับใหม่ได้

ถ้วนแผนรายละเอียด
เข้าใจตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่

อะไรก็ตามเหลือเท่าไหร่

ผน รองรับทั้งสิ้น ไม่มี
ครับใช้แบบเดิมไม่ได้อีกแล้ว กฎ
หมายกำหนดไว้ โอเคนะครับ

สอสอ ฝ่ายรัฐบาลและไม่

ประโยชน์บ้างที่ไม่ถูกต้อง

ไม่ได้โกรธเครื่องกับท่าน

ชี้แจง เรื่องอื่น

แรงงานประกันสัง

การช่วยเหลือ วันนี้ก็ต่อให้หมดอยู่
แล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จ่าย

ก็ว่าอีกที เอส เอ็ม อี

ใช่มีหมื่นลาย มี

ห้าล้านราย ขึ้นทะเบียน
รัฐเนี่ยไม่เกินแสนราย ที่
จะเข้าถึง การตรวจสอบ

อยู่แล้วนะที่กู้โดยไม่มี

นะครับ ธนาคารก็ต้องตรวจสอบ

ฝากไว้ธนาคารเขา

เพราะฉะนั้นเขาต้องตั้งสำรอง
หนี้เสีย การจะลดการ

เพราะฉะนั้นการร่วมมือ
กันและกัน ให้ความ

ดีที่สุดในเวลานี้

ว่า สงครามอื่นก็มี

เฟคนิวบิดเบือน

ประมาท กฎหมายคือกฎหมาย

ต้องไปสั่งจะไปลงโทษใคร
หน้าที่ของเขานะครับ ผมไม่ต้อง

จบ ในเรื่องของการข

นั้นแหละครับ ทำไง
ลดนักโทษ ให้ได้ โดยไม่

ผมให้ศึกษาเรียน

ริยธรรม เพื่อไม่มีคน
บางจำพวกอยู่ ด้วยตัวของ

ของลูกหลานท่าน โอเค
นะครับ เหนื่อยเหมือนกันนะฮะ